เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีการจัดแคมป์ฟุตบอล
โดยโค้ชมืออาชีพนะครับนำโดยซิโก้
นอกจากความสนใจของบรรดายาวชนผู้ชายแล้วผู้หญิง
ก็ให้ความสนใจกับกีฬาฟุตบอลมากขึ้นติดตามได้จากรายงานครับ
น้องดานาและน้องฟ้าใสเป็นเด็กผู้หญิงไม่กี่คน
ที่ได้รับโอกาสเข้าร่วมโครงการ

ปลุกพลังฝันจิ้งจอกพันสยามสนามที่หก
โรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัย

ครูที่ดูแลน้องทั้งสองคนบอกว่า
สาเหตุที่เลือกให้เป็นตัวแทนของโรงเรียนดาราภูเก็ต

อันดับแรกเลยที่เห็นเลยก็คือระเบียบวินัย
เพราะเด็กผู้ชายส่วนใหญ่จะสนและน้องเขาเป็นส่วนน้อย

หรือเรานัดเขาก็จะมาก่อนเวลา
แล้วเวลาทำเขาตั้งใจทำและพยายามเรียนรู้
และน้องดานาน้องฟ้าใสก็ไม่ทำให้คุณครูผิดหวัง

รวมถึงการเข้าฐานฝึกทักษะภาคบ่าย
แม้ว่าแดดจะแรงก็วิ่งสู้

ก่อนกลับยังฝากบอกผู้ใหญ่อีกด้วยว่า
อยากให้มีโครงการแบบนี้อีก
แล้ว คุณครูผู้ดูแลก็ได้ประโยชน์จากกิจกรรมครั้งนี้ด้วยเหมือนกัน จ
จริงแล้ววันนี้ได้เก็บไว้เยอะมากเลย

เพื่อที่จะเอาไปสอนต่อยอดโดยตรงที่โรงเรียนเลย

ที่ครูทุกโรงเรียนเขาก็จะสอนกันอยู่แค่นั้นนะ
แล้วก็ทำทีมสิ่งที่ใหม่ที่ไม่เคยรู้เลย
อย่างเช่นหลังจากการเล่นฟุตบอลแล้ว

เพื่อฟื้นฟูกล้ามเนื้อหรือว่าให้กลับมาเล่นใหม่ได้อีก
อะไรอย่างนี้ครับ ขณะเดียวกันซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง

ปัจจุบันฟุตบอลได้รับความนิยม
มีผู้หญิงหันมาสนใจเล่นกันมากขึ้น
รู้สึกดีนะครับเพราะว่าวันนี้ฟุตบอลเป็นกีฬาของผู้ชาย

วันนี้นักฟุตบอลหญิงก็มีโอกาสไม่ไม่แตกต่างจากผู้ชาย
ฉะนั้นถ้าเขาได้รับการฝึกที่ถูกต้อง

เขาก็สามารถที่จะเติบโตเป็นนักกีฬาที่ดีได้เหมือนกัน
ที่เด็กจะเติบโตพัฒนาเป็นอนาคตที่ดีของชาติได้นั้น
เกิดจากการสนับสนุนตั้งแต่เยาวชน
ปลุกพลังฝันจิ้งจอกพันสยาม

ที่อยากจะส่งเสริมนักฟุตบอลไทย
ให้ก้าวไกลในเวทีระดับโลก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน